การคราดหรือที่เรียกว่าการไถคราดเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนการเตรียมดินสำหรับการทำนาที่ชาวนาจะทำในขั้นตอนต่อจากการไถดะและไถแปรแล้ว
ซึ่งวิธีการคราดนี้ ชาวนามักจะไถคราดด้วยการเทียมควาย
โดยการคราดเป็นการเอาเศษวัชพืชออกจากนาและย่อยดินให้มีขนาดเล็กลงอีกจนเหมาะแก่การเจริญเติบโตของข้าว
อีกทั้งยังช่วยปรับระดับพื้นที่ให้มีความสม่ำเสมอ เพื่อสะดวกในการควบคุมและดูแลสำหรับการให้น้ำเข้านา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน